เนื่องในวันนี้เป็นวันพระใหญ่วันอสานหบูชานะคะตั้งแต่ช่วงเช้า
พุทธศาสนิกชนเดินทางไปทำบุญตักบาทนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่พื้นที่ต่าง
โดยเฉพาะที่วัดโพชัยพระอารามหลวงในจังหวัดหนองคาย
พุทธศาสนิกชนทั้งไทยและก็ลาวเดินทางไปทำบุญ
เนื่องในวันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษา
ที่วัดโพชัยพระอารามหลวงเป็นจำนวนมากนะคะ
จากการถวายดอกไม้ทูบเทียนและการบริจาคเงินเพื่อที่จะทำบุญแล้ว
ทางคณะกรรมการของวัดจัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาขึ้นมา
ด้วยการตั้งแท่นพิมพ์หล่อต้นเทียนเอาไว้
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนำแผ่นเทียมประจำนักศัตริย์หลอมลงในต้นเทียน
เพื่อที่จะนำไปถวายวัดซึ่งอยู่ในชนบทห่างไกลจังหวัดน้องคาย
ภายในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันพุทธศาสนิกชนบางส่วนไปเช่าบูชาหลวงพ่อพระสัย
ชื่อรุ่นแผ่บารมีพิมพ์ชัยวัดเล็กปี สองพันห้าร้อย
และอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมประชาชนมาเช่าเยอะเหมือนกัน
ชื่อรุ่นน่าสนใจค่ะรุ่นฟ้าผ่าไม่ตาย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหญิงชาวหนองคาย
ห้อยพระรุ่นนี้รุ่นเดียวกันเลยแล้วไปถูกฟ้าผ่าอย่างจังเลย
ที่มาของชื่อฟ้าผ่าไม่ตาย อ่าเนี่ย
ห้อยพระรุ่นนี้แล้วไปยืนอยู่กลางทุ่งนา
พอดีไปทำกิจวัตรต่างไปทำนานโดนฟ้าผ่า
เธอไม่ตายรอดชีวิตมาได้
กลายเป็นที่ฮือฮาสังคมออนไลน์ในจังหวัดน้องคายนะคะ
แต่ละวันมีคนเดินทางมาเช่าบูชาหลวงพ่อพระสัย

วันอื่นก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นองค์เหมือนกันค่ะ
ไปดูที่เมืองดอกบัวอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
วัดพระธาตุหนองบัวตำบลในเมืองอำเภอเมือง

ก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชา

เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญ
โดยที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานีนะคะ
มีการนำคณาจารย์นักศึกษาจากคณะครูรุศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานีกว่า ห้าร้อย คน

แห่ไปรอบพระธาตุเจดีศรีมหาโพ

จำลองแบบมาจากเจดีที่พุทธคยาประเทศอินเดีย
แล้วก็ได้มีการทำพิธีห่มผ้าไตรในพระธาตุเจดี
รวมถึงพร้อมใจกันฟ้อนรำนามัศกาลพระธาตุหนองบัว

ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสาน

ชาวบ้านในตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อก็มีการนำวัวนำควาย
เทียมเกวียนจำนวน๓๕เล่ม
แล้วก็แห่เทียนจำนำพรรษาไปถวายที่วัดหนองบัวหิ่ง
ซึ่งวัดนี้เป็นวัดประจำตำบล
มีชาวบ้านในพื้นที่ร่วมแห่เทียนโอ้โหนี่เยอะเลยนะ
ก็สักประมาณกว่าเจ็ดร้อยคนค่ะ
มีการนำม้าเป็นม้าขาแดนส์นะ
กว่า ยี่สิบ ตัวไหนคะ

โชว์ลีลาคือแดนส์กันตลอดเส้นทางเลยล่ะค่ะ
ส่วนที่ภูเก็ตนะคะมีพุทธศาสนิกชน
เดินทางไปทำบุญที่วัดชัยธาราราม
หรือว่าวัดฉลองอยู่ในตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
ส่วนใหญ่เข้าไปสการะรูปหล่อหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อช่วงและหลวงพ่อเกลื้อม
หล่อพระเกจิชื่อดังที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ขณะที่พันเอกหานพลเพชรม่วง
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
นำกำลังพลและเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง
ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วประมาณหนึ่งร้อยนาย

เนื่องในวันอสัญหาบูชาที่สำนักสงฆ์ชะเมาสิริธรรม
ในตำบลนาเกรดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
มีการเวียนเทียนร่วมกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยกำลังพลส่วนใหญ่ตั้งจิตตภาวนาขอให้พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

หลังจากนั้นก็กลับปฏิบัติหน้าที่
ดูแลความปลอดภัยตามชุมชนต่างตามวัดต่าง
ที่จะมีการจัดกิจกรรมในช่วงค่ำวันนี้

ซึ่งปีนี้มีวัดในอำเภอโคกโพแจ้งความจำนงขอจัดกิจกรรม
เนื่องในวันสำคัญทางศาสนาจำนวน สิบสอง วัน สิบสอง วัดนะคะ
ซึ่งทั้งสิบสองวัดเจ้าหน้าที่ก็จะต้องจัดกำลังไปดูแลความสงบเรียบร้อยด้วยค่ะ